จากละครกระเช้าสีดาเมื่อปีที่แล้ว

นั้นค่ะ ขยับมาปีนี้นะคะ เราเจอเธอก็จะถามนิดนึงนะคะ น้องกรีนไปขอพรที่ไหนมาบ้าง ไปหมดเลยจ้ะนะคะ เดินสายเลยจ้ะ ตั้งแต่ท้าวเวสสุวรรณพระราหูไปทุกที่นะคะ ตรงไหนดีบ้างจะไป
ล่าสุดนะคะตั้งกรุ๊ปแพนทัวร์ที่จะไปไหว้พระเนี่ยค่ะ
จังหวัดภาคอีสานภาคเหนือไปเลย จริงไปเลยจ้าของดีเยอะ
ตั้งใจว่าจะไปมูเตลูขอเงินของานให้มันเพียบกว่านี้ค่ะ
ส่วนละครใหม่ใครคิดถึงความแซ่บของกรีนล้างตารอดูได้เลยค่ะ
เขาจะได้กลับมาเล่นกับก๊อตจิรายุค่ะแต่คราวนี้มาคู่กันนะ
กับเท้าซีดานเขาเป็นคู่อริใช่ไหมคะ
เรื่องนี้หวานแหววแน่นอนนะคะไปฟังเสียงน้องกรีนกันหน่อยค่ะ
กำลังจะเปิดกล้องเดือนหน้าค่ะ

ก็จะเป็นแบบที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แซ่บค่ะ

ก็ใครบอกว่าดีก็ไปหมดอะค่ะ
อะไรอย่างนี้ ถ้าแบบว่างจากละครก็ไปแน่นอน

แล้วก็หนึ่งในทริปนั้นนะคะพี่แจ๊กกะรีนก็ขอลาหน้าจอเลยนะคะ
ว่าจะไปด้วยปลายปีเขาบอกว่ามันปัง
มาจากใครรู้ไหมพี่มดดำก็มันมี

เดี๋ยวความศักดิ์สิทธิ์มันเคลื่อนหรือเปล่าไม่รู้เลขหรือเปล่า